เรื่องอุบัติเหตุอยากฝากเตือนคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าของรถคันหนึ่งขับรถเข้าโค้ง
พอพ้นโค้งปุ๊บเจอเทลเลอร์พุ่งมาแบบนี้

ถ้าพ้นโค้งมาแล้วเจอแบบนี้
ดูอีกครั้งหนึ่งรถเทลเลอร์มาแล้วค่ะ
รถใหญ่ก็แซงมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
แล้วก็มาเจอจังหวะที่รถเราขับมาพอดี
โอ้โหเฉียดไปนิดเดียวคุณผู้ชม

โดยเฉพาะใครที่ขับรถขึ้นเขา
ที่มันคดเคี้ยวทางลาดชันโค้งหักศอกต่างเหล่านี้

เจ้าของคลิปนี้เขาบอกว่าก็เพิ่งไปรับลูกกลับจากโรงเรียน
ขากลับมาเจอแบบนี้หัวใจจะวาย

คนที่เขาเห็นคลิปนี้ก็หัวใจจะวายไปตามกันเอาจริงนะ
เพราะฉะนั้นเอาคลิปนี้มาอยากจะฝากบอกย้ำเตือนทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนแหละ
ระมัดระวังเคารพกฎจราจรนะ

เส้นทึบห้ามแซงก็คืออย่าแซง
แล้วถ้าเป็นรถใหญ่ด้วยมันควบคุมลำบากนะคะ
เตือนเอาไว้ป้องกันอุบัติเหตุเอาไว้ค่ะ
อีกสักหนึ่งเหตุแล้วกันครับคุณผู้ชมฮะ
อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดจากความที่แบบว่าผิดพลาดเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น
เพียงแค่ว่าจะก้มเก็บรองเท้าที่อยู่ใต้ท้องรถนั่นน่ะ
สุดท้ายเป็นอุบัติเหตุชนท้ายกันเลยครับ
เห็นไหมเนี่ยชนเข้าไปเต็ม
ถามว่าทำไมถึงเป็นสาเหตุที่แบบว่าทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
คนขับรถเก่งที่อยู่ด้านหลังที่ชนท้ายนั่นน่ะ
เขาบอกว่าก้มเก็บรองเท้าในช่วงเวลาที่กำลังขับรถ
เนี่ยประมาทนะต้องยอมรับนะ
มันเป็นเรื่องของความประมาทประมาทแค่นิดเดียวจริง
แค่เหมือนกับว่าละสายตาจากการมองข้างหน้า
เพียงแค่แวบเดียวชนเลยครับ
คือบางทีมันไม่ได้ละสายตาแต่พอเราเอาแขนเราเอื้อมลงไป
ตัวเราสายตาเราจังหวะมันจะผิดไปเลยนะ

เหตุมันเกิดบนถนนปลวกแดงป่ายางเนินกระบกตำบลปลวกแดง
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
คนที่เขาขับรถกระบะกันก่อนที่ถูกชนท้าย
เธอคือนางสาวมีนาดอนจันเจริญอายุยี่สิบสองปีเท่านั้นเอง
เธอบอกว่าตอนอยู่ในรถตกใจมากและเป็นกังวลสุด
เพราะตัวเธอคนนี้ที่อยู่ในรถกระบาดที่โดนชนท้าย
บอกว่าเธอกำลังตั้งคัน

กำลังท้องได้สี่เดือน
เธอบอกว่ายังรอดมาได้นะ หายใจคว่ำ
เด็กในครรภ์ยังปลอดภัยดี
ส่วนสาเหตุที่เธอรู้ว่าทำไมรถเก่งคันนั้นมาชนท้าย
เธอด้วยเหตุแบบนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเธอไปคุยกับคนขับรถเก๋งมาแล้ว
คนขับเขาบอกว่าก้มลงไปเก็บรองเท้าแค่แป๊บเดียว
โทรศัพท์มือถือหล่นอะไรอย่างนี้
แล้วก้มเก็บเนี่ยเป็นกันมาเยอะแล้วนะคะ

ดีเลยนะคะเคารพกฎจราจรไม่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนค่ะ